ไปดูตอนที่ต้องจับตัวผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสี่ปี
คือเขาเนี่ยไปจุดทูบไหว้เจ้าที่ตรงทางสามแพร่ง
แต่จุดมาได้สามวันแล้วนะแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งคุ้มคลั่งฮะ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยไปทำลายข้าวของครับ

โอ้โห หมดเลยอะหมดร้านเลยอะ ค่ะ โอ้โห พงเพลงพงเพลงพงเพลงครับ มีบานไหนเหลือไหม
นี่บ่ายโมงเมื่อกี้นี่เองเนี่ยบ่ายโมงวันนี้เนี่ยตำรวจสายตรวจนะครับ
สพชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็ตำรวจสพเมืองพิศนุโลก
ไม้งามต้องไปปืนไฟฟ้าต้องไป ไประงับเหตุนะฮะ ค่ะ
นายอานัทมาทองอายุสามสิบสี่ปีเขาเป็นพ่อค้าปลานะ
คุ้มคลั่งเอามีดทำลายข้าวของกระจกหน้าร้าน

เจอแบบนี้เข่าอ่อนเลยอะ
คือร้านนี้ติดกับร้านขายปลาสดนะฮะในซอยกระบอกวิศวะหมู่แปด
ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลก
พังหมดแล้วถือมีดยาวทั้งสองคืบ
มีมีดสั้นอีกในมือสองข้างตะโกนเออะโวยวาย
ตำรวจใช้เวลาเจรจากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ

มีการยิงปืนไฟฟ้าสองนัดด้วยก่อนจะบุกเข้าชาร์จตัว
ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชแล้ว
ญาติเล่าบอกว่าอานัทเนี่ยนะครับ
เคยเป็นนักมวยอาชีพนะเคยขึ้นเวทีใหญ่นะ
แต่ปัจจุบันมาขายปลาสดแล้วก็กำลังเปิดร้านใหม่
ขายเครื่องดื่มชากาแฟน้ำผลไม้ปั่น
วันก่อนไปจุดทูปไหว้ทางสามแพร่ง
ค่ะนะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วอยู่อยู่ก็ทำไมไม่รู้

แล้วสุราก็ไม่ดื่มบุหรี่ก็ไม่สูบ
แล้วเกิดอาการคุ้มคลั่งแบบนี้ได้ยังไง
คือยังไม่ได้ขายเลย
เกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนที่ว่าจะเปลี่ยนอาชีพมาเนี่ย นะฮะ
เห็นแล้ว